กลับมา on tour ในจังหวัดพิษณุโลกกันต่อ
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี
แถมยังคงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอีกด้วย
ว่าแล้วก็ไปเรียนดูเรื่องราวของร้านนี้พร้อมกันเลยค่ะ

ร้านนี้เปิดมายาวนานกว่าห้าสิบปีแล้ว
มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวป่าเรื่องราวความเป็นมาน่าสนใจครับ

แต่ก็มีลูกค้าแวะเวียนมาทานกันไม่ขาดสายนะครับ
ปัจจุบันป่าหายไปแล้วแต่ร้านยังอยู่และยังขายดีเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรครับ
สวัสดีครับพี่เอ ครับพี่เอแห่ง สวัสดีค่ะ

ถามถึงเรื่องราวความเป็นมาก่อนทำไมถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวป่า
เพราะว่าที่นี่มันเป็นป่า
เมื่อก่อนเหรอป่ากล้วยค่ะเมื่อก่อนเป็นเป็นป่ากล้วยแถวเนี้ย
หมดเลยเหรอ ไม่มีบ้านคนเลย
แล้วก็เป็นถนนแบบถนนลูกรัง
แล้วทำไมถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในป่ากล้วย
บ้านอยู่ข้างใน บ้านอยู่ข้างในนู้นอีกทีหนึ่ง

ก็ไม่รู้ว่าขายให้ใครเพราะว่าแม่แม่แม่สงวนนะนะเขามีลูกเยอะ ครับ
ลูกเจ็ดคน เขาก็ หาเงินเพิ่มคือช่วยช่วยพ่อ อืม
อาชีพปกติคุณพ่อเราทำไร่กล้วยนี่แหละ
ไม่ใช่ค่ะอยู่รถไฟ อยู่รถไฟ
จ้ะ กี่ปีแล้ว

ปีแล้วแล้วตอนนี้เปิดแรกมีคนมาทำไหม

ก็คนแถวเนี้ยส่วนมากจะเป็นพวกนักเรียน
แล้วเขารู้ได้ไงว่าตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ อ่า

ขับไปขับมาก็มีก็มีเออเห็น
ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเขาเป็นเพลิงเป็นเพลิง
ว่าอยู่มาได้ยาวนานขนาดนี้ แถมอยู่ในป่าลูกค้ายังนั่งรถมากินเนี่ย รสชาติต้องอร่อยแน่นอน งั้นเดี๋ยว ค่ะ
บุกในครัวเลยละกันว่าทำอย่างไรถึงถูกอกถูกใจคนแถวนี้กันจัง

ก๋วยเตี๋ยวของร้านก๋วยเตี๋ยวป่าแห่งนี้
มีจุดเริ่มต้นจากการที่คุณยายสงวน

ซึ่งตอนนั้นคุณยายสงวนมีลูกหลายคน
จำเป็นที่จะต้องหารายได้เสริม

คุณยายค่ะจึงคิดค้นสูตรขึ้นมาด้วยตัวเอง

เปิดขายได้ไม่นานลูกค้าก็เต็มร้าน

เด็ดเคล็ดลับของทางร้านเป็นยังไง
เดี๋ยวเราตามคุณน็อตเข้าไปในครัวกันเลย
มีอะไรบ้างจ๊ะเนี่ยเอาน้ำซุปก่อนมีสองหม้อมีอะไรบ้างเอ่ย
หมู ค่ะ เดี๋ยวนะเนื้อใส่กระดูกหมูเหรอ

ดูกหมู เพราะว่าต้มเนื้อเอาเนื้อไปต้ม เนื้อเนื้อเปื่อย แล้วเอาเนื้ออะไรไปตุ๋น

เป็นเป็นซีอิ๊วซีอิ๊วดำ ค่ะ ตั้งแต่หกโมงหกโมงเช้า ก็ตุ๋นไปกี่ชั่วโมง
สามโมงเก้าโมง ประมาณสามชั่วโมงก็เริ่มใช้งานได้เลยก็ตุ๋นไปเรื่อยเรื่อยเนอะ
ได้น้ำซุปเข้มข้นแบบนี้น้ำหมูก็ใช้ซี่โครงหมูเหมือนกัน
ตุ๋นอยู่กี่ชั่วโมงกว่าจะใช้งานได้ ประมาณสองถึงสามชั่วโมงนะแล้วใส่อะไร ก็เหมือนกัน
ทำไมสีมันแตกต่างกันจัง แตกต่างกันเพราะว่าไอ้นี่ไม่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊ว
ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำ อ่าไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำ คืออันนี้ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ
ใส่ซอสไม่ใส่พริกเป็นน้ำใส
นี่สูตรโบราณของคุณแม่เลยใช่ไหม ค่ะของคุณแม่เลยดั้งเดิม
ไม่เคยแล้วทำไมน้ำเนื้อต้องใส่พริกอะ อ่ามันจะดับคาวเนื้อแล้วมันเพิ่มรสชาติ
แล้วมันเผ็ดไหมอะคนไม่กินเผ็ดทานได้ไหม ไม่มันเผ็ดอะสิฮะ ไม่ได้
มันออกเผ็ดหน่อยสูตรที่นี่มันจะออกเผ็ดหน่อย ก็คือน้ำตกเขาเรียกน้ำตก ครับ
แต่ว่าไม่ใส่เลือด ใช่ ที่นี่ไม่ได้ใส่เลือด เออปกติน้ำตกเราใส่เลือด แต่อันนี้
ไม่ใส่เลือดแต่ความเข้มข้นของมันมาจากอะไร เข้มข้นก็คือเนื้อ เมนูแรกที่คุณยายสงวนเปิดขาย
และเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อค่ะ ซึ่งลูกค้าต่างพากันติดใจในสูตรน้ำซุปใส่พริกตำที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแบบนี้
เรียกได้ว่าใครมีโอกาสไปถึงร้านแล้วไม่สั่งถือว่าพลาด
มาดูอันนี้หมูหมักเนื้อหมักใช่ไหมครับ เนื้อหมักนะนั่นก็คือเราจะเห็นมีพริกอยู่ข้างในนั้นอยู่แล้วนี่เราใส่อะไรบ้างเนี่ย ใส่พริก อันนี้เนื้อหมัก ใส่พริก
อิ๊วซอสแล้วก็เครื่องปรุงรส อ่าลวกมาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ทานได้แล้ว พร้อมทาน ทานได้แล้ว
อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อเนื้อสดค่ะเนื้อสดเนื้อสัน อ่าตรงนู้นมีอะไรตรงนู้นมีอะไรอีก
อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยตัวเนี้ยอร่อยมากอร่อยมากอ่าลูกค้าติดใจอ่า
อันนี้ตัวที่ลูกค้าติดใจเลยไว้ขนขนนี่มันอะไรอะ ขนขนก็คือกระเพาะพังผืดข้างใน
ใครมาสั่งเนื้อส่วนอื่นทางร้านไม่มีให้นะจ๊ะ เพราะคุณยายสงวนของเราคิดค้นมาเป็นอย่างดีแล้วว่าเมื่อทานขอบกระด้งคู่กับน้ำซุปสูตรใส่พริก
แล้วลูกค้าจะได้ทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยลงตัวชัวร์แหมฝากคุณน็อตซื้อกลับมาฝากตอนนี้ทันไหมคะเนี่ย
หมูอะไรหมูหมูตับ อันนี้หมูหมักหมูหมัก
หมักหมักด้วยอะไร หมักด้วยซีอิ๊วซอสเครื่องปรุงรส เครื่องปรุงรส
นะหมักอยู่กี่ชั่วโมงแล้วก็น้ำตาลนิดนึง
หมักนานไหม สองชั่วโมงแล้วก็มาลวกอย่างงี้ สองชั่วโมงเหมือนกันค่ะแล้วก็มาลวกใส่น้ำหมู
ใส่น้ำหมูอ่าได้หนึ่งก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่าโอเคมาดูเส้นกันบ้างวันนี้มีเส้นอะไรขายบ้าง
มีเส้นเล็กค่ะเส้นหมี่ เส้นใหญ่บะหมี่ เส้นใหญ่ อันนี้อะไร
กระเทียมเจียวเจียวเองค่ะ สูตรคุณยาย เจียวเองสูตรคุณยายใช่ไหม
มากเลยหอมน่ากินเลยเดี๋ยวงี้ลองกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันจะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะ
วันนี้ขอเป็นเส้นเล็กเนื้อรวมหนึ่งที่นะครับผมอะอร่อยนะ
สดนะเนื้อหมักนะนี่อะไร นี่กระเพาะมันใช่ไหมแล้วก็มีลูกชิ้น อันนี้เนื้อเปื่อย
อยู่ในนี้เดี๋ยวลองชิมก่อนแล้วกันเนอะอ่ามานี่ไม่ต้องปรุงแล้วนะ
นี่ปรุงรสให้เรียบร้อย ไม่ค่ะต้องปรุงต้องชิมก่อนคุณน็อตชิมก่อน
ว่ารสชาติเป็นยังไงที่ยังไม่ปรุง อืม ก็เข้มข้นอยู่แล้วนะ
ไม่เห็นต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมรสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว
อืม เนื้อหมักก็นิ่มสบายเลยเนอะแล้วก็มันมีรสชาติของการหมักอยู่ในเนื้อ
ยิ่งเคี้ยวรสชาติก็ยิ่งออกมาเรื่อยเห็นพริกเยอะอย่างนั้นแต่มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ
ไม่เผ็ดมาก อืม ไม่ถึงกับเผ็ดมาก ไม่ถึงกับเผ็ดมากเพราะเคี้ยวไปเนี่ย
ถ้าเด็กๆก็เผ็ดนิดนึง ถ้าเด็กๆอาจจะเผ็ดแล้วรู้สึกถึงรสชาติของพริกนิดนึงอะนะครับผม
พูดถึงความขายดีดีกว่า ขายดีขนาดไหนวันหนึ่งขายได้กี่จาน

ขายดีมากเพราะว่าไม่ค่อยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอืม

เจ้าเดียวแล้วก็แล้วก็อร่อย

สมัยก่อนของแม่นะห้าสิบตังค์

ตอนเด็กพี่มีส่วนในช่วยเหลือคุณแม่ไงบ้าง?
อันนี้เป็นลูกสะพ้าย ลูกสะพ้าย

เพิ่งมา มารับช่วงเมื่อเก้าปี

หมักเนื้อค่ะทำน้ำซุป

แล้วทำไมถึงตัดสินใจมารับช่วงต่อล่ะ?
ก็พอดีแฟนเขาก็ทำอยู่แล้วอะ

ใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะทำได้ถูกใจคุณย่าเนี่ย

ตอนนี้รสชาตินี่เหมือนดั้งเดิมเลยไหม

คุณผู้ชมอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวป่าแล้วมายังไง

วัดอรัญญิกนะครับเข้าอยู่ในซอยอะไรนี่ซอย ซอยศรีธรรมรัตน์ ศรีธรรมรัตน์
ตอนนี้ก็เปิดทำการทุกวัน ไม่มีวันหยุด

มาพิษณุโลกอย่าลืมมาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวป่านะคะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ปีสองเตรียมพบกับความรู้ความสนุกและความอร่อยแบบคูณสองกับการคัดสรรและรวบรวมเมนูเส้นหลากหลายสัญชาติจากทั่วประเทศไทยที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอแล้วพบกันเร็ว